นักโภชนาการอาหารเพื่อสุขภาพ
และโค้ชเทรนเนอร์สุดแซ่บ
กลับมาแล้วนะคะในช่วงที่สองของเชฟกระทะหล่อของเรานะคะ

จะได้มีโอกาสนะคะร่วมปรุงร่วมทำอาหารจาก เชฟร็อกของเรา อืม ใช่ แกงผักหวานป่าใส่ไข่มดแดงเชฟทำไมถึงนิยมทานไข่มดแดงกันอะ ในเมนู ไข่มดแดงมันมีคุณค่าทางอาหารสูง แล้วประโยชน์ของมันคืออะไรอะ ประโยชน์ของไข่มดแดงเนี่ยมันนอกจากมันจะมี โปรตีนสูงก็คือหนึ่งร้อยกรัมเนี่ย

โปรตีนถึงประมาณ แปดจุดสอง กรัม ซึ่งเยอะกว่าไข่ไก่อีก โอ้ใช่ไข่ไก่ยังแค่สามกรัมเองนะฟอง แล้วก็
มันมีวิตามินซีด้วย อ๋อที่เขานิยมทานก็เพราะว่าเป็นอย่างนี้ ใช่ เป็นอย่างนี้ จะเป็น ก็คือมีประโยชน์เยอะ
ไม่เปรี้ยวคิดดูตัวเล็ก คนตัวใหญ่ไปจับ แพงเหรอ เท่าไหร่อะ แพงอะเขาแพงเพราะว่ามันแบบ ลังนึงมันกว่าจะเก็บได้นะ แพง กว่า

แบบใช้ จำนวนมากแต่จริงๆเราเลี้ยงเราเลี้ยงได้นะ เลี้ยงในบ้านได้ ใช้เวลา มดแดง ที่มีที่บ้านมีนะมดแดง

ขวดใส่น้ำใช่ไหม แล้วก็ แล้ว

แค่นั้นแหละเดี๋ยวมดแดงมันก็มาอยู่มันก็ขึ้นไปกินแล้วก็ไข่
เอ้าแล้วเชฟกล้าเลี้ยงกินไหมล่ะ แล้วกินไหม เลี้ยงผมมาเลี้ยงไว้บ้าง กินครับเลี้ยงไว้กินเพราะพอเราแหย่ไข่
ใส่ไข่มดแดงก็มีดังนี้ค่ะ พริกแห้ง หอมแดง ตะไคร้
ตำรวมกัน ใส่ไอ้ที่มันตำ ใส่อะไรก่อนคะ

อันนี้ต้องบอกว่ามันเป็นส่วนผสมของเครื่องที่จะเอามาทำกัน
แบบว่าแกงมันใช่ไหมคะ เพราะเขาดูผู้ดีมากเลยนะเชฟ ใช่ครับ

เอาแบบ work เราทำที่มัน work

ก็ตามเห็ดก็ชอบเห็ดก็ใส่เยอะ
หกอันพริก อืม
ไม่ชอบเผ็ดก็อย่าไปใส่เยอะล่ะเดี๋ยว
คุณผู้ชมอาจจะสงสัยว่าทำไมดิฉันไม่ได้ทำ
เชฟล็อกทำแต่มันเป็นช่วงต้องบอกเป็นช่วงยากมากนะครับ
ตำต้นหอมแดงเนี่ยน้ำตาลไหลคุณแม่เลยไม่เอา
ครับ กาวกาวให้อภิษทำ
ใช่กาวเหมือนแม่เลย ดี

ของเราเนี่ย ใช่ เรื่อย

รบกวนสูตรของเราตลอดนะครับ
จริงมันมีวิธียังไงที่จะตำหอมแดงไม่ให้น้ำตาไหลบ้างไหมคะ ใส่แว่น
เอาตาไปใส่ตรงที่ตำ
เราพยายามเอาหน้าออกไกลๆอันนี้จริงๆ
อันนี้จริงๆ เขามีวิธีไม่ใช่เหรอเชฟ ไปเจอกันหลังสตูอะล่ะ อันนี้ผมบอกดีๆ
เห็นไหมว่าเวลาตำเนี่ยผมจะอย่างนี้อ่า
องศาของครกเวลาตำปุ๊บไอมันจะขึ้นมันขึ้นตรงไหนขึ้นตรงตรง

เชฟมันต้องตำขนาดไหนอะ ละเอียดมากเชฟว่างั้น

ชะโงกหน้าเข้าไปดูใกล้สิลูก

แม่แต่กาวเคยเห็นนะเขาใส่แว่น
เหรอคุณแม่เคยเห็นนะเขาเอาหอมแดงไปแช่น้ำก่อนแล้วค่อยตำ

โอ้โหแต่ละคน คุณผู้ชมไปเลือกเอาก็แล้วกันนะคะ

แต่ว่าวิธีการตำเนี่ยเรารู้แล้วล่ะว่าหลบยังไงไม่ให้แบบว่าหอมแดงทำให้เราน้ำตาไหลแต่โค
ประมาณไหน กำลังดี เชฟใส่เยอะไหม ให้มันละเอียดเข้ากันเลย อ๋อต้องละเอียดเข้ากันนะฮะ จำยากนะคะฉีกให้ค่ะ ฉีกกี่ไมเชฟ อ่าแล้วแต่ชอบ ตายแล้วเชฟเราเอาออกไหม เหรอ ได้หอมดีแม่ ไม่เป็นไรคือให้เขาเหอะ ให้เขาทำอะไรก็ทำ เราต้องละเอียดแค่ไหนอะ ละเอียดมาก
ละเอียดมาก ๆ เห็นเห็นน้องน้องอยากได้ กล่าวก็ช่วยน้องสิ
บอกว่าตอนนี้ ละเอียดแล้วใช้ได้แล้ว นั่น เขาบอกว่าตอนนี้ ละเอียดแล้วค่ะ
ขั้นตอนแรกของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะเชฟ เอาล่ะตำ ครับ
กันเสร็จเรียบร้อยแล้วทั้งสองครกนะคะงั้นเดี๋ยวเราให้คุณผู้ชมไปตั้งเตารอแล้วก็จะได้ปรุงแล้วก็ทำไปพร้อม
กับเราในช่วงหน้าค่ะ โอเคค่ะเชฟของเรา